และที่สุดของชาเลนส์ที่เหล่าซุปตาเขางัดมาประชันกันระหว่างที่ต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ

คุณที่อยากรู้ว่ามันต้องถอดเสื้อผ้าด้วยมั้ยหรือยังไง
แน่เหมือนกันนะแต่เขาก็อาจจะเซฟของเขาไว้นะคะ
แต่ก็อยู่บ้านนะเนาะก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตามมาด้วยอีกหนึ่งสาวค่ะนางเอกแห่งวิกหมอชิด
แซมมี่คาเวลก็รับคำท้าชาเลนนี้
บอกเลยว่าแซ่บไม่แพ้กันจ้า
นี่แค่คลิปสั้นเป็นไงยังฮือฮากันทั้งโซเชียลเลยเนาะคุณเนาะ
เชื่อว่าถ้าสถานการณ์โควิดคลี่คลายเราต้องได้เห็นสารพัด challenge มาสร้างสีสันในโลกออนไลน์อีกเพียบเลยนะคะ
เนี่ยเป็นคลิปที่ที่ฉันดูวนบ่อยมาก
ค่ะ แล้วจะทำ ตามไหมหรือยังไง? คือ ดาราเนี่ย
คืออยากทำตามแต่ว่าสรีระหรือว่าสังขารเนี่ยมันไม่ได้

แนะนำนะไอ้ท่าเต้นเนี่ยดิฉันไม่ติดหรอกแต่ว่าเลือกเก้าอี้ดี
อย่าเลือกเก้าอี้พลาสติกที่มันเป็นรูช่อง